เอาแล้วมาแล้วเรียบร้อยไอ้น้ำ น้ำ
น้ำ จะหันไหมจัดหน้าไปไหม ไม่หันนะ
ถ้าไม่หันหน้าหันหน้าหมื่นห้า แต่เขามาปรากฏตัวแล้วนะ
ปรากฏตัวถ้าหันหลังก็ไปพันเดียวพอ
แล้วคุณผู้ชมคุณผู้ชมไปตามหาน้ำเอง

บอกหนูชื่อน้ำเองพูดกับหนูชื่อน้ำเองค่ะ

บ่นหนูบ่อยๆก็ได้นะ บ่นหนูบ่อยๆก็ได้นะ โอ้ น้องจะ
ร้องแล้วพี่ ค่ะพี่ ต้องกลับมาค่ะ โอ้น้ำโอ้หันหน้าได้หมื่นห้าถึงตัวเลยนะ เออดู น้องน้ำของเรา เขาเขินเขาเขินนี่แหละน้องน้ำ น้องน้ำ ที่น้องหนุ่ม ที่น้องหนุ่มใช้ เห็นนั่งหลัง เห็นหลัง ไม่หรอก หลายคนอยาก

เห็นเขาใช่เขาพูดถึงน้ำบ่อย เขาทำได้

แต่งหน้ามาเขาขอได้ไหม ยังไม่

พร้อมขอแต่งหน้าวันหลัง ในโลกโซเชียลมันเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะ ใช่ค่ะ ดูในโลกใช่ค่ะเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งเลยนะ ใช่ไหม อ๋อ เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์อยู่ใช่ไหมในโลกโซเชียลใช่ไหม
ลุคทำงานกับลุคกลางคืนนี่ก็ไม่เหมือนกันนะคะ อ๋อเหรอไปส่องไปส่องที่ไหนแองจี้ กลางคืนนี่ยัง

เอ๊ะทำไมทำไมน้องอัตแมวซำเจ๋งบอกว่า
ฉันว่าพ่อต้องโดนดักโดนดักตี เขาเปิดนู้นเปิดหน้าคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยครับผมหาศัตรูฮะ โอ้ อวยพรคนใหญ่เลย ฉันว่าถูกดักตี เจี๊ยบดักตีแล้วล่ะ ครับผม ระวังไปเรียบด่วนโดนนะ เจี๊ยบ เจี๊ยบ ครั้งสุดท้ายเลยนะ คือต้องเป็นคนแน่ อ่าฮะ
นะมีคำถามอยากถามหลายคำมากเลยเจี๊ยบเรียบด่วนนะครับ ผมฝากคำเชิญไปด้วยเพราะเห็นเขาลงท้า